คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมแมนขนาดนี้
แล้วเพราะยิ่งรู้ตัวว่าเป็นทหารเรือด้วยนะ

ขึ้นมาชกต่อยผู้หญิงบนเวทีคอนเสิร์ตในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
นะครับไปดูคลิปนี้กันนะฮะ
ไปดูพร้อมกันและคุณคิดอย่างไร
ส่งไลน์ส่งเฟสมาบอกแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นวินาทีที่อยู่ผู้ชายเสื้อขาวนี้
ขึ้นมาบนเวทีกระโดดสาวหมัดใส่นักร้องเสื้อสีชมพูนั้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านปิ่นเกล้า
ขณะที่นักร้องสาวสองคนก็พูดคุยกันอยู่บนเวทีนั้น
จู่ได้มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาทำร้ายชกต่อยนักร้องสาว
แล้วก็วิ่งหนีไปก่อนที่ผู้เห็นเหตุการณ์จะวิ่งไล่ตาม

ทางกาดเกิดของร้านตามจับตัวลงมานะครับ
โดยพบว่าชายที่ลงมือนั้นแต่งกายคล้ายทหารเรือ
อยู่ในสภาพเมาหนักมากซึ่งคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่ร้านอาหารนี้
แต่ทางร้านยังไม่เปิดให้บริการ
เจ้าหน้าที่ของร้านจึงโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับสมาชิกวงดนตรี
สมาชิกวงดนตรียอมรับสายนะ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า
ขณะที่แสดงดนตรีอยู่บนเวทีนั้น
อยู่ก็มีชายซึ่งเป็นลูกค้าเนี่ย
ปีนกำแพงสูงประมาณสามเมตร
ซึ่งเป็นกำแพงอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำติดอยู่กับเวทีนั่นแหละครับ
จากนั้นก็ไม่รู้ทำไม
วิ่งเข้ามาชกต่อยนักดนตรี
แล้วก็วิ่งมาชกนักร้องหญิงคนนี้

จากนั้นสมาชิกในวงนะฮะไล่ตามและจับตัวเอาไว้ได้นะครับ

ผู้ใหญ่ของทางร้านได้ไปเจรจากับคู่กรณีผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีการตกลงยอมความกันแล้วนะครับ
เอาฟังเสียงของนักร้องที่อยู่บนเวที

คือตอนนี้ทางผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็คือมันเป็นการเข้าใจผิดกัน

ก็คือผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันแล้วค่ะเขา
หนูก็ไม่ทราบว่าเขามาจากไหนเหมือนกัน
แต่ว่าทางผู้ใหญ่เขาคุยกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ

ว่ามีการแซวอะไรกันกับ

ไม่เคย ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำค่ะ อืม

ก็บอกว่าผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันแล้วพี่

มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาเคลียร์กันว่าอย่างไร
นายคนนั้นเป็นใครอะไรเนี่ยนะครับ

ผู้ใหญ่เขาเคลียร์กันแล้วค่ะพี่ขาขอให้เป็นเรื่องผู้ใหญ่เขานะคะ
ขณะที่เรือตรีประดับเรืองรื่น

เปิดเผยนะครับว่าจากการตรวจสอบ

ขณะลงมือก่อเหตุอยู่ในอาการเมาสุรา
โดยเมื่อช่วงวานี้ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย

และตกลงกันว่าผู้เสียหาย
จะไม่แจ้งความดำเนินคดี

ขึ้นมาทำร้ายนักดนตรีนักร้องบนเวทีที่
มาจะมีเพียงนักดนตรีกับลูกค้าเนี่ย

แต่ไม่ถึงกับขั้นลงไม้ลงมือขนาดนี้นะครับ แต่มีเหตุการณ์ที่ว่า คนเมาหรือว่าดื่มอะไรธรรมดาของของคนดื่มสุรากับการพูด
แซวกันไปแซวกันมาอย่างนี้ก็เลยไม่เข้าใจกัน นะก็คงไม่มีอะไรฮะ แซวกันไปแซวกันมาไม่เข้าใจใช่ไหมฮะ

ที่รักษาความปลอดภัยในการดูแลความเรียบร้อย
พูดคุยกับนักดนตรีให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดง
และการแซวกับลูกค้าซะหน่อยนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะ
อยู่แล้วก็นักร้องนักดนตรีอาจจะแซวไม่เข้าหู

ทำให้ประโยคธรรมดามันเป็นประโยคที่รุนแรงมากขึ้นได้
ทำให้ประโยคธรรมดากลายเป็นไม่ธรรมดาไปได้